เรื่องนี้คือวิวาดกันในครอบครัว
เกิดเหตุที่ร้อยเอ็ดเป็นนุ่มวัยยี่สิบเก้าปี
เขาพยายามจะไปขอคืนดีอดีตภรรยา
แต่ปรากฏว่าถูกหลานชายของอดีตภรรยา
ใช้ท่อนเหล็กตีหัวและยังใช้มีดแทงอีกนะคะ
กลายเป็นเรื่องรุนแรงเลยล่ะค่ะ
ตำรวจสพจังหารก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการทะเลาะวิวาดกัน
ทำร้ายร่างกันทำร้ายร่างกายกันจนทำให้มีผู้บาดเจ็บนะคะ
บริเวณปากทางเข้าบ้านของชีตำบลดินดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็พบนายธิวาโพธานีอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
บาดแผลก็เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นแขนนะคะ
ศีรษะแตกเลือดเต็มตัวเลย
อาสาสมัครกู้ภัยก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจังหาร
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวาน
นายธิวาบอกว่าตนเองกับภรรยาเพิ่งเลิกกันแค่หนึ่งสัปดาห์เองอะ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่บ้าน
จะขอคืนดีจะขอปรับความเข้าใจ
แต่ว่าไม่ทันได้คุยดีหรอกค่ะ
ถูกหลานชายของภรรยาลงมือทำร้ายร่างกาย
ใช้ท่อนเหล็กตีศีรษะและใช้มีดแทงที่แขน
เขาเองก็เลยวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง
ชาวบ้านที่เขาให้การช่วยเหลือนายธิวาไว้
ก็บอกว่าเขาเนี่ยเปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่
นอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงคนมาเคาะขอความช่วยเหลือ
เขาก็เลยออกมาดูเห็นนายธิวาสภาพคือเนี่ยใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้นะคะ

เป็นอดีตกันไปแค่ไม่กี่สัปดาห์เนี่ยบอกว่าสาเหตุที่เลิกกัน
เพราะนายธิวามักทำร้ายร่างกายเธอเป็นประจำ
ทนไม่ไหวเลยขอแยกทาง
แต่นายธิวาก็ยังมาวนเวียนก่อกวนอยู่เคยขู่ฆ่าเธอด้วย

ตอนเกิดเหตุก็ขี่รถมาก่อกวนค่ะ
ทางภรรยาอดีตภรรยาเนี่ยก็เลยโทรให้หลานชายมาดู
แต่ถูกนายธิวาโยนมีดใส่
จากนั้นหลานจึงวิ่งไปแย่งมีดแล้วก็เกิดการต่อสู้กัน

ทางอดีตภรรยาบอกว่าแจ้งความเอาผิดนายธิวาด้วยนะคะ
ในข้อหาบุกรุกและข่มขู่ให้ตกใจกลัว
เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
กลัวว่านายธิวากลับมาแล้วจะมาทำร้ายเธออีก
เพราะที่บ้านมีแต่คนชะลามีคนพิการก็คงรับมือไม่ไหวนะคะ
นี่แหละก็ต้องฟังทั้งสองด้าน
คือฝั่งนายธิวาก็บอกว่าคือแค่จะมาขอคืนดี
แต่ทางฝั่งอดีตภรรยาบอกว่าไม่ใช่หรอก

แล้วมันก็เลยกลายเป็นความรุนแรงอะนะคะ